ถือว่าเป็นหนึ่งพืชเศรษฐกิจสำคัญของประเทศไทยเลยก็ว่าได้ครับ
ซึ่งกระทรวงพาณิชย์เองก็มีการส่งเสริมเรื่องของการปลูกมันสัมปะหลังมานะครับ

เพื่อเป็นการเพิ่มรายได้ให้กับเกษตรกร
ติดตามเรื่องนี้จากบรรยายงานของคุณพัฒน์สุริยโชธครับ
ต้นมันสำปะหลังอายุสองสัปดาห์ของไร่มันสำปะหลังที่ตำบลกุดโกด
อำเภอเสริงสาง จังหวัดนครราชสีมา

ซึ่งเป็นหนึ่งในโครงการเพิ่มประสิทธิภาพการเพาะปลูกมันสำปะหลังของรัฐบาล
ระบบน้ำหยดที่เห็นอยู่ตรงนี้ครับช่วยให้เกษตรกรสามารถปลูกมันสำปะหลังโดยไม่ต้องพึ่งน้ำฝนครับ
และยังสามารถสร้างผลผลิตของมันสำปะหลังได้ปีละ เจ็ดถึงแปดพัน ตันเลยทีเดียวครับ
เดิมทีไร่มันสำปะหลังแห่งนี้ปลูกแบบธรรมชาติ
ได้ผลผลิต ห้าถึงหก ตันต่อปี
แต่หลังจากเปลี่ยนเป็นระบบน้ำหยด
ผลผลิตเพิ่มขึ้นเป็นไร่ละ เจ็ดถึงแปด ตันต่อปี
เลือกปลูกเวลาไหนได้หมด แล้วก็ผลผลิตเพิ่มหนึ่งเท่าตัว ระบบน้ำหยดยังมีต้นทุนไม่สูง
เฉลี่ยไร่ละ สี่พัน กว่าบาท
มีอายุการใช้งาน สามถึงห้า ปี
และเมื่อเปรียบเทียบต้นทุนและผลผลิต
พบว่าการปลูกมันสำปะหลังแบบระบบน้ำหยด
มีกำไรต่อไร่ สามหมื่นแปดพันสามร้อยสิบสี่ บาท
ส่วนแบบธรรมชาติหากต้นทุนแล้ว
เหลือกำไรต่อไร่ แปดพันสามร้อยยี่สิบสาม บาท
กระทรวงพาณิชย์เห็นชอบแนวทางการส่งเสริม
เกษตรกรปลูกมันสัมภาหลังแบบระบบน้ำหยด
มีเป้าหมายเป็นเกษตรกรรายย่อย สองหมื่น ราย
โดยสนับสนุนเงินกู้ไม่เกินรายละ สองแสนสามหมื่น บาท
นอกจากนี้ยังมีโครงการให้เกษตรกร หนึ่งแสนราย
ชะลอการเก็บเกี่ยวมันสัมปะหลัง
วงเงินกู้ไม่เกินรายละ ห้าหมื่น บาท
เพราะมันสำปะหลังสามารถปลูกได้นาน หนึ่งถึงสอง ปี

ผลผลิตก็จะมีน้ำหนักมากขึ้น

ซึ่งจะทำให้ขายได้ในราคาสูงขึ้น
พัฒน์สุริยโชติข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน